คือจะเล่าให้ฟังว่ามีคนเขาไปบนบานสารกล่าว
เป็นชาวบ้านนะเพาะเลี้ยงปลาธรรมดานี่แหละ
เขาบนบานสารเก่าว่าเขาขอให้ขายที่ได้สำเร็จ
ถ้าขายที่ได้สำเร็จก็จะนำหัวหมูมาถวายอะไรต่างแบบนี้
แล้วในที่สุดก็ขายที่ได้ประสบความสำเร็จ
ก็เลยต้องนำหัวหมูมาถวายมาแก้บน
เอาตามไปเลยที่นครปฐมค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าเราจะพาไปดูเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์เข้าวัดทำบุญด้วยนะคะ

แล้วก็สมหวังดังตั้งใจ
อย่างที่ดิฉันบอกไปเขาไปขอพร
ชาวบ้านเขาไปขอบอกว่าขอให้ขายที่สี่ไร่

ประกาศไว้นานละสามปีก็ยังไม่มีใครสนใจเลย
แต่ว่าพอไปหาหลวงพ่อไม่ถึงเดือน
เฮ้ยอยู่ที่สี่ไร่ก็ขายได้
ราวกับปฏิหารเขาว่ากันแบบนี้นะคะ
หลวงพ่อสุดศักดิ์สิทธิ์ที่บอกเนี่ยก็คือหลวงพ่อสมหวังนี่แหละคุณผู้ชม
เป็นพระพุทธรูปที่สูงตรงานกว่าสามสิบเมตร
ประดิษฐานอยู่ที่วัดกลางบางพระตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรี

และนี่ไม่ใช่เคสแรกที่เราเล่าให้ฟัง
ไม่ใช่คนแรกที่เพิ่งมาขอแล้วสมหวังกลับไปเรื่องของการขายที่
เพราะก่อนหน้านี้มีชาวบ้านมาบนบานสารกล่าวกันเยอะมาก

แล้วก็สมหวังดั่งใจกลับบ้านไปหลายต่อหลายรายเลย
ไปฟังเสียงของชาวบ้านรายล่าสุดที่โชคดี
โชคก้อนใหญ่จากหลวงพ่อสมหวังองค์นี้กันก่อนค่ะ
ครับ ได้มาบนบาน

เพราะว่าเรื่องราวแบบนี้มันเป็นความเชื่อความศรัทธานะคะคุณผู้ชม
ดูจากจำนวนหัวหมูทั้งหมดเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยคุณพี่เขาบนไว้บอกว่าจะแก้บนด้วยหัวหมูสามร้อยหัว
แต่เขาบอกว่าสามร้อยเนี่ยเลขมันไม่ดี

ใช่เขาแนะนำเป็นสองเก้า
เราจะย้ำหลายรอบเกินไปแล้วสองเก้าเก้าเนี่ย สองเก้าเก้าหัว
และก็มีไข่ไก่สดอีกนะจำนวน สองพัน ฟองเยอะมาก
คือยิ่งใหญ่มากที่คุณพี่สมชาติเนี่ยเขานำมาถวายมาแก้บน
ละลันตาเต็มวัดไปหมดเลยไม่ต้องบอกแล้วกันนะว่าขายได้ขนาดไหนคุณดู
หัวหมูเอ่ยไข่ไก่เอ่ยนะคะอย่างที่พี่สมชาติเขาบอกแหละว่า
บนไว้ว่าให้ขายที่ได้สี่ไร่เนี่ยนะประกาศไว้สามปีแล้วไม่มีใครสนใจเลย
พอมาขอไม่ถึงเดือนจากหลวงพ่อสมหวังจู่ก็ขายได้เลยนะคะ
พี่สมชาติก็เลยมาแก้บนแล้วก็เชิญพรามหลวงมาประกอบพิธีบวงสวงด้วย
มีการนิมนต์พระครูศรีสุตากรเจ้าอาวาสมาประกอบพิธีแล้วก็ปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ด้วยนะคะ ครับ
โดยของแก้บนหลังจากที่ทำเสร็จพิธีเนี่ยคุณพี่สมชาติก็ถวายให้วัดค่ะ
เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียนเป็นโครงการอาหารกลางวันอีก
จำนวนสองร้อยห้าสิบหัวเลยนะส่วนที่เหลือก็จะนำไปแจกให้กับบรรดายญาติพี่น้องแล้วก็คนข้างบ้านนั่นเองนะคะ
เนี่ยเขาทำอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วที่วัดแห่งนี้นะครับ
คือเขาจะมีคนมาแก้บนกันเยอะแล้วของแก้บนต่าง
ใช่ถ้าเป็นไปได้ก็จะนำไปบริจาคแบบนี้แหละครับตามวัดอื่นหรือว่าโรงเรียนแห่งอื่นนะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมอันนี้เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นความบังเอิญ
เป็นความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ
แต่การที่เราไปเข้าวัดทำบุญขอพรมันก็อาจจะสบายใจไงเป็นสิ่งที่แบบทางใจที่พึ่งทางใจนะ